มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ชาวบ้านเขาโพสต์เรื่องราว
ในโซเชียลอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เขาบอกว่าเสาไฟฟ้ามันเอ็นมันเอียง

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ฝากแชร์หน่อยนะครับใครเห็นกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ก็
เป็นเสาไฟฟ้านะครับต้นนี้
อยู่บริเวณท้ายซอยสุขุมวิทสิบหก
มันเอียง คิดว่าเอียงเกินไปอะครับเอียงมากเกินกว่าเหตุ อันนี้ก็เอียงเหมือนกัน
จะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ช่วยพี่น้องประชาชนหน่อยครับ

เสียงชาวบ้านฮะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยประชาชนหน่อย

คือถ้าเราเดินผ่านทุกวันเราก็หวาดเสียว
เหมือนสายไฟมันดึงกันนะฮะมีสองต้นที่มันเอียงเหมือนกันมันดึงกันอยู่นะฮะ
น่ากลัวทีเดียวว่าจะล้มทับคนเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็โพสต์แล้วก็อัดเสียงตัวเองเข้าไป
โพสต์ในโลกออนไลน์เข้าไปซึ่งก็เห็นถึงสภาพของเสาไฟสองต้น
มันเอียงอยู่ฮะอยู่ท้ายซอยสุขุมวิทสิบหก
ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ
เจ้าของคลิปก็กล่าวบอกว่าเวลาขับรถผ่านไปผ่านมารู้สึกไม่ปลอดภัย
เกรงว่าเสาไฟจะล้มทับแล้วก็เกิดอันตรายได้
ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะล้มทับลงมาวันไหน
อยากจะฝากแชร์ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่าไม่รู้ว่าการที่เสาไฟเอียงแบบนี้เนี่ย
อาจจะเกิดจากเรื่องของสายไฟมันดึงกันมากเกินไปหรือเปล่า

สอบดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วน

การไฟฟ้านครหลวงหรืออะไรก็ตามทีต้องไปดูกันหน่อยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปยังการไฟฟ้านครหลวงทันทีเลยครับ
เขตครองเตยเจ้าของพื้นที่ก็เบื้องต้นก็ได้รับคำแนะนำ
จากเจ้าหน้าที่บอกว่าหากพบเห็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
อยากจะให้คุณผู้ชมทุกคนนะฮะพี่น้องประชาชนทุกคน
ติดต่อทำเรื่องร้องเรียนไปยังสำนักงานการไฟฟ้านครหลวง
ในเขตพื้นที่ที่คุณอยู่ทันที
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากให้นำภาพของเสาไฟที่เอียงไปด้วย
แนบไปกับคำร้องไปด้วยเพราะว่า
เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นว่าเสาไฟมันเอียง
อาจจะเป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชน
ก็จะพิจารณาเพื่อเข้าไปแก้ไขอย่างเร่งด่วนเป็นกรณี
พิเศษเช่นเดียวกันกับเหตุการณ์นี้
เชื่อว่าไม่ใช่จุดเดียวหรอกเพราะว่าเคยเห็นบ่อยมาก
แล้วก็บางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมสายไฟที่มันเหลือ
เขาจะต้องเอามาพัน แล้วก็ไปสุมก็อยู่ข้างบน
แล้วมันก็จะเกิดอันตรายหรือเปล่า
ถ้าหากว่ามันไปเกี่ยวกับสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วไปเกี่ยวกันเองอย่างนี้

ต้องฝากทางด้านของการไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับ